เขามีฉายาว่าดาสะพานใหม่จนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามมวยลุมพินีค่ะ
คือหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ตำรวจเขามีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

วันนี้ล่าสุดผู้ต้องหารายนี้นะคะเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจกองบัญชาการ
ตำรวจนครบานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดูความคืบหน้ากันค่ะคนร้ายใช้อาวุธยิงนายอัศดาทัพน้อยอายุสี่สิบแปดปี
เซียนมวยฉายาวดาสะพานใหม่ที่บริเวณหน้าสนามมวยลุมพินีถนนรามอินทรานะคะ
โดยตำรวจสนบางเขนก่อนหน้านี้ก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่สุดแล้วไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ คนร้ายก็คือนายอำนาจอินสุวรรณโนหรือว่าบอลใต้
ข้อหานักคือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ช่วงสายที่ผ่านมาในอำนาจผู้ต้องหาเนี่ยตัดสินใจเดินทางมอบตัวกับตำรวจ
โดยพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ก็เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
นายอำนาจผู้ต้องหาให้การกับตำรวจบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยทำหน้าที่ภาคหัวมวย
หัวมวยก็คือการใช้โทรศัพท์ส่งผลคะแนนของมวยให้กับเซียนมวยในพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ
และที่ก่อเหตุลงไปถามว่าเพราะอะไรเนื่องจากว่าไปมีปากเสียงกับผู้ตาย
ขณะที่อยู่ในสนามระหว่างการแข่งขันมวยคู่เอกจบ
ผู้ตายไม่พอใจผลการตัดสินของกรรมการที่ผลออกมาเสมอ
แล้วมีการตะโกนด่าทอก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็คือ
นายอำนาจเนี่ยมองหน้าผู้ตายที่สุดแล้วก็มีปากเสียงกัน
กระทั่งเดินไปเที่ยวร้านขายน้ำด้านล่าง คือ
นายอำนาจเนี่ยเดินไปที่ร้านขายน้ำเจ้าของร้านขายน้ำเนี่ยบอกว่าให้ระวังตัว
เพราะว่าเดี๋ยวกลุ่มผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวจะมาอุ้มในอำนาจ
นี่แหละเขาก็เลยบอกว่าตัวเขาพยายามที่จะระวังตัวนะคะ
เมื่อออกมาที่ด้านหน้านอกสนามไปพบกับกลุ่มผู้เสียชีวิต
จะเข้ามาทำร้ายแล้วเห็นมีปืนหลายกระบอกนะฮะ
ระหว่างที่กำลังจะวิ่งหนีเพื่อนนะคะนายอำนาจอ้างแบบนี้นะ
บอกว่าเพื่อนส่งปืนมาให้เพื่อป้องกันตัว
รับปืนมาก็เลยยิงสวนไปที่นายอัศดาผู้ตายจนกระทั่งเสียชีวิต
หลังจากนั้นตัวนายอำนาจก็หลบหนีไป
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสนามมวยก็ชุลมุนชุลมุนวุ่นวายนะคะ
นายอำนาจยืนยันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่ของตัวเอง
และไม่ได้มีการพกปืนไปในสนามมวยค่ะ
ผมก็จะพยายามจะวิ่งขึ้นรถ
วิ่งขึ้นรถไม่ได้เขาดักอยู่หน้ารถเขาถือปืนครับ

จะวิ่งขึ้นไปข้างบนก็หันไปเจอคนที่ที่เสียชีวิตเนี่ยครับ

ผมก็คนที่ยืนข้างเขาครับได้

ฟังดูแบบนี้ผู้ต้องหาก็คือนายอำนาจเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่าสามารถระบุเหตุการณ์ต่างได้อย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่ความจริงต่าง
นอกจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องเอามาประกอบในคดีนะคะ
ส่วนเพื่อนที่นายอำนาจซึ่งเป็นผู้ต้องหาอ้างว่า

ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำ

ตำรวจไม่สามารถนำตัวในอำนาจหรือว่าบอลใต้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้
จากว่าผู้ต้องหาเองไม่ยินยอม
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าจะสู้คดีนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ